ใช่ ค่ะใช่ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก ออร่าสมกับเป็นมนุษย์ต่างดาว เป็น ไงคะ หล่อไหมคะ ออร่าเขาเป็นไง เออ เออสิ่งที่คิดไว้กับความเป็นจริงเป็นไงบ้างคะ เอ อ เออ เป๊ะไหม ไป เวอร์ ดีเป เวอร์ แกหยุดดี ได้ได้ ทักทายอะไรกันไหมคะสักครู่

คิด แต่พองานนี้ได้จ้างไปก็ ก็คิดเลย คิดเลยอ่าตอนแรกที่เขาแบบติดต่อมาบอกว่าจะได้เจอเป็นไงบ้างคะความรู้สึกตอนนั้น กรี๊ดนะ ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ อ่าเตรียมคำพูดไหมคะว่าถ้าเกิดเจอตัวจริงแล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันต้องพูดว่าอะไร อันยองมาเซ ก็
ก็จริงๆเมื่อกี้ก็เซเซทักทาย
ไปนิดนึงค่ะ บอกว่า hello nice to meet you จริง ๆ แบบจะยื่นมือไปแล้ว แต่บอกบอกว่า เออ
แต่ว่าอ๋อ เกรงใจ อ่า เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ มันต้องแบบอยากให้ผู้ชายมาโดนตัวมันไม่
เลิศ อะอยากให้ present ที่มือของเราหน่อย
ค่ะ เป็น Mido ค่ะ เรือนนี้นะคะ เป็นรุ่น Multifort ค่ะ ที บี Big Date นะคะ
ใช่ค่ะ หน้าปัดอาจจะดูว่าเป็นเหลี่ยม อาจจะแบบว่า เอ๊ะ จะเข้าหรือเปล่า
ก็แต่แมทว่ารู้สึกมันแสดงความเข้มแข็งดีสำหรับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แมทแมทคิดว่า accessory นาฬิกามาสำคัญ
ก็สำคัญเพราะว่าหนึ่งเราเอาไว้ดูเวลาใช่ไหมคะเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จริงๆมันก็ไม่ได้ดูเวลาอย่างเดียว
มันก็เป็นเครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งที่ตอนนี้รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าใส่นาฬิกาดีๆ สวยๆหนึ่งเรือนเนี่ยก็น่าจะครบถ้วนเพียงพอค่ะ
ก็ใส่ค่ะ เป็นคนเป็นคนชอบชอบมีอะไรแบบอย่างที่บอกคือเป็นหนึ่งชิ้นที่แบบปังๆสวยๆแล้วก็หนึ่งชิ้นพออะไรอย่างเงี้ย
ว่าอันเนี้ยเหมาะสมค่ะ ซึ่งนาฬิกา Mido ก็ เหมาะสมค่ะ Mido เรือนนี้นะคะ ฝากฝากนิดนึงครับ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
สำหรับใครที่เอ่อกำลังมองหานาฬิกาที่คุณภาพดีๆ แล้วก็ดีไซน์สวยนะคะ
แบบนี้ก็ไปจับจองกันได้ค่ะ Mido นะคะ อ่า
เหมือนกับจังหวะ จังหวะ เออจังหวะ เพราะว่าจริง ๆ เราเราคุยอย่างนี้กันตลอดเรื่อย ๆ มาอยู่แล้วอะค่ะ โบบะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มวยถูกคู่อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกคือสนิทกันแล้วเราก็คุยแบบจังหวะนี้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ
แล้วก็คือแบบเหมือนมองตาก็คือรู้รู้มุกอะไรอย่างนี้
อืมค่ะ เหมือนแฟนๆก็เชียร์เพราะเหมือนต่างคนต่างโสดพี่เซฟเขาก็โสดนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนนั้นเขาก็บอกว่าเขาโสดตลอด เวลาอยู่แล้ว อะ เออแมทแมทไม่เห็นว่าเขาจะเคยแบบยอมรับอุ๊บ อุ๊ย อุ๊ยแมทรู้ เลย อ๋อพี่ตั้งใจฟังแมทแล้วเนี่ยแล้วยังไง
ด้วยกันเยอะ แล้วก็เป็นคู่จิ้นแบบสมัยก่อนมาด้วยกันอยู่แล้ว จะบอกว่ารุ่นบุกเบิก เออดูแก่

ค่ะ

แมทว่าจริง ๆ เหมือนบางทีคนดูเขาก็เขาก็คงแบบว่า
ชื่นใจชุ่มฉ่ำเหมือนเออเหมือนกับเราดูดูดูดาราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

สองคนนี้มันแซวกันเป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันได้ชุ่มฉ่ำมันได้แบบสนุกอะไรอย่างนี้

คิดภาพไม่ออกจริงแล้วก็ไม่กล้าคิดด้วย

ไม่มี หรือว่าเรารู้เรารู้นิสัยผู้ชายคนนี้ ว่า
เขาเป็นคนไลฟ์สไตล์ยังไง ฉันรู้ไส้รู้
รู้ไส้รู้พุงอะ
แล้วก็แบบว่าคือมันมัน
เกินมันเกินที่มันเกินที่แมทว่ามันจะแบบลงเอยแบบนั้นน่ะ
คือเขาเป็นที่ที่ปรึกษาที่ดีมาก
พี่เกดก็เป็นอีกคนนึงที่ไม่ใช่เพื่อนผู้หญิงที่แบบรู้ทุกเรื่องของแมท

พี่เกรทให้คำปรึกษาได้ดี
แบบดีมากๆมาก เพราะว่าพี่เกรทมีคำหนึ่งเขาบอกว่าเขาดีใจที่เห็นแมทกลับมาสดใสและยิ้มได้เหมือนเดิม ๆใช่ค่ะวัน
นี้เขาก็เขาก็เพิ่งพิมพ์มาอย่างเงี้ยแหละว่าแบบดีใจที่สดใสจริงๆ
เขาเป็นศิลานีไหม ศิลานี
เขาแบบให้คำปรึกษาทุกเรื่องเขาเป็นอีกคนนึง
ไม่ใช่เป็นอีกคนนึงน่าจะเป็นคนเดียวในวงการ
แล้วก็เป็นเพศผู้ชายด้วยปกติเราจะแบบปรึกษาเพศผู้หญิงอะไรใช่ไหมคะ
แต่ว่าพี่เกรทเป็นผู้ชายอย่างที่บอกว่ารู้ทุกเรื่อง

เราเลิกคบกันไม่ได้ค่ะ เพราะเราต่างเก็บความลับ

ก็อย่างที่บอกคือพี่เขามีวุฒิภาวะที่ดี
แล้วก็มีพี่เกรทเขาเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตมาก
แต่แมทเนี่ยจะใช้อารมณ์นำพา
ซึ่งเราก็ต้องแบบเหมือนพาตัวเองเข้าไปหาแบบสตินิดนึง
ให้เขาแบบช่วยแบบฉุดกระชากลากถูเราขึ้นมา
ว่าแบบแมทสติอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนมีสติ

ไม่โปรโมท อะ ไม่โปรโมทห่วง ต้องฝาก แล้ว
ไม่อยากให้เขาไปเป็นของใคร
เออเขา ก็เห็นถามกี่กี่ครั้งว่าแบบพี่เกดเมื่อไหร่จะมีแฟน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

พี่ถามว่าทำไมวันนี้แมทดูสดใส ดูยิ้มได้แบบ ยิ้ม ได้เกิน ร้อยอะตา ยิ้มอะ

Happy เพราะอะไร มีเพราะอะไรด้วยเรื่องอะไรอะไร
ฉัน happy เพราะว่าฉันได้ กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนกัน เราอยากรู้ ว่าที่ หัวหิน มันมันอาหารพี่แมทอย่างโสดนี่คือ โสดสนิทไหมหรือไม่สนิท
อะไรอร่อย เออ สนิทจ้าโสดสนิทจ้า เขานี่

เฟรม เอ๊ะ คนนี้คนนี้เขามียังไงหรือ

คืออะไร ไม่หมายถึง แบบว่า ไม่ไม่คนนี้คนนี้คนชื่อเฟรน
แมทมีเพื่อนชื่อเฟรมเยอะมาก
วันนี้เขาถ่าย ไอ จี story แล้วแท็กเรา ถ่าย ไอ จี story แล้วแท็ก เออ ถ่าย ไอ จี Story แล้วอะไรนะ

เพื่อนแมทแท็กแมททุกคน
รุธอะ ไม่เข้าใจแต่พี่ก็ถามว่าคนชื่อเปรมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่

มีมีเฟรมที่พิเศษไหมคะ

ค่ะ อะไม่งั้นถามว่าในมุมมองความรักของเราณวันนี้ตอนนี้เลย ทิศทางมันเป็น เป็นยังไงบ้าง
ฉันกลัวพี่ชายฉันยังกลัวอยู่
เออฉัน ความรักครั้งใหม่เหรอ
ฉันไม่ได้กลัวความรักก็ก็อยากมีความรักอยู่ค่ะ

ว่าแบบไม่ได้กลัวมีความรักหรือกลัวที่จะคุยกับผู้ชายอะไรอย่างนี้
แต่ว่าแบบมันยังไม่อยากมันยังไม่อยากจริงจังกับคนอื่น
คนอื่นหมายความว่าอยากโฟกัสที่ตัวเองอย่างนี้
อยากโฟกัสที่ตัวเองคือเล่นกีฬาที่ตอนนี้แบบอยากจะเอาจริงเอาจัง
แล้วก็กลับมาถ่ายละครซึ่งก็เริ่มถ่ายไปแล้ว
แล้วก็บทก็คือยาวมาก
แล้วก็แบบคือเหมือนต้องใช้พละกำลังในการกลับมาถ่ายเยอะมากเหมือนกัน

แล้วก็ต้องแบบต้องเอาตัวเองให้ดีก่อน
เอาตัวเองให้แบบให้มีความสุขให้แฮปปี้เหมือนกับตอนนี้ค่ะ
แล้วก็เราจะส่งมอบความสุขไปให้คนอื่นได้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าคือเอาพูดตรงกลัวผิดหวังอีก กลัวผิดหวังอีก
เพราะว่าก็ไม่เถียงเลยว่าเป็นคนทุ่มเทกับความรักมากมาโดยตลอด
ทำได้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนนึงจะทำได้แล้ว
แต่ว่ามัน ในการแบบในการทุ่มเทนั้นมันไม่ประสบผลสำเร็จซึ่งมันไม่มีใครผิด
นึกออกไหมคะเราก็เลยแบบว่าโอเคอยากจะพักก่อนเท่านั้นเองแบบ
ยังคือก็ไม่ได้ปิดว่าไม่ได้คุยกับใครเลยอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าถามว่าจริงจังไหมก็คือหมายถึงว่าเราเรามีเรามีใจที่ที่แบบจริงจริงใจ
มอบให้คนที่คุยอยู่เช่นอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องรีบต้องเป็นแฟน
ต้องยังไม่ใช่แฟนนะตอนนี้ต้องคือต้องไประบุสถานะอะไรอย่างเงี้ย
มันยังก่อนนะคะ แสดงถ้าถ้า
เห็นออกมาอะไรออกมาก็คือยังเป็นเพื่อนยังไม่มีสถานะตอน
คนรักหรือแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ถูกปะ ก็ถ้าพูดตรงๆก็ได้
พูดตรงๆแบบนั้นก็ได้ แล้วแมทรู้สึกไงหลายคนดีใจกับรอยยิ้มของเราที่แมทกลับมายิ้มได้แบบว่า
ก็ดีใจกับตัวเองแมทก็ดีใจกับตัวเองที่ที่โอเคพอเหมือนกับว่าพอเราอยู่ในเรื่องอะค่ะ
หรือว่าในวงนั้นนะคะเราเราจะไม่รู้ตัวหรือเราจะมองไม่เห็น
แต่พอเมื่อเราก้าวออกมาแล้วอะเราหันกลับไปมองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แมทก็เพิ่งเข้าใจวันนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแฮปปี้มากๆ สุดๆ
คุยตลอดค่ะคุยตลอดเพราะว่าเอ่อที่ผ่านมาแบบทั้งในชีวิตเลยนะแมทมัวแต่ไป เอ่อ
มัวแต่ไปให้คนอื่นมาเป็น ใช่ให้คนอื่นมาเป็นสำคัญกว่าที่จะให้ความสำคัญตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้อย่างที่บอกคือแมทกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองแบบมาก ๆ เลยพยายามถามตัวเองแล้วก็ เอ่อ
นึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักค่ะ
ตอนนี้เกินร้อยเลยแล้วก็รู้สึก รู้สึกตัวเองมีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ามากๆ
เลยค่ะ อย่างคนรอบข้างของแมทเองอะครับเขาได้เห็นความนี้ของพี่แมทแล้วเขาเขาเป็นยังไงกันบ้างเป็น feedback ใครนะ คะ

คนรอบข้างเขาสบายใจกับกับเรามากขึ้นใช่ไหม กับสิ่งที่ผ่านมา คนรอบข้าง
คนรอบข้างแมทคือแมทโชคดีดีมากเลยค่ะ
คือเขาไม่เคยทิ้งแมทแล้วก็ทั้งทั้งตำหนิทั้งสั่งสอนทั้งให้กำลังใจ
เพราะฉะนั้นพอแมทมาถึงวันนี้คือแบบคนรอบข้างแมทแบบทุกคนคือ happy ไปด้วยอะ
เห็นรอยยิ้มแล้วก็แววตาที่แบบว่าเออมันมันเหมือนสะท้อนภาพของตัวเองที่แบบเมื่อก่อนเขาก็เป็นห่วงเรา
เราก็เป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เรา happy เขา happy ค่ะ
New Max ของ พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละครกับพี่แอน สรุปคือเปลี่ยนชื่อเรื่องหรือว่ายังไง ค่ะ เออ จริงๆจริง
ในกองเราทีมงานนะคะ

ก็รู้สึกแปลกใจประหลาดใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมัน

อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่ได้สรุปเลยค่ะ เพราะจริงๆหลายคนมองว่าพระเอกก็คือไนกี้ ส่วนแม่ผัวก็คือพี่มาช่า ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทำไมรู้ว่าคนช่องเดี๋ยวสิ เขายังไม่ ก็คือก็คือ อะแล้ววันนี้ที่คุยกับพี่แอนมันตอนนี้มันเริ่มกระบวนการไหนแล้ว จ
จริงคือเราก็พูดกันอีกว่าเรายังไม่มีใครเปิด
คือยังอยากแบบว่า ทำงานกันไปเงียบก่อนอะไรอย่างนี้คือ
ใช่หลายหลายอย่างใช่หลายอย่าง

ดีกว่าก็เลยยังไม่ได้แบบว่าเปิดทุกอย่างอย่างเป็นทางการ

บทก็ค่อนข้างแรงใช่ค่ะ
ก็ไปเข้าร่วมทุกครั้งค่ะ
การแสดงตัวเองขึ้นมา
ไปอะนะคะก็ก็ค่อนข้างพอใจค่ะ
ขึ้นชื่อความเนียบความ ละเอียดอะไรอย่าง เงี้ย เจอ อะไร มา เออเรามีคุยกับแต้วไหมคะว่า ของ เราโดน ไหม
มันคือมันละเอียดรอบคอบดีอะเออแล้วแล้วแล้วแมทก็รู้สึกโอเค เพราะว่าอย่างที่บอกคือห่างหายไปนานแล้วพอกลับมาก็
เราตื่นเต้นอะแล้วเราเราก็พร้อมที่จะรับทุกอย่างอะค่ะ อ่าก็คือเตรียมประกันไว้แล้วว่าต้องใช้แน่นอนของแต้ว
หรอขนาดนั้นเลยไม่ไม่ขนาดนั้นสิ ค่ะรอดูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อะรอดู